คุณผู้ชมครับเราจะพาคุณผู้ชมไปที่บริเวณโรงงาน
ที่มีกลุ่มควันแล้วก็เสียงระเบิดเกิดขึ้น
ตอนนี้นะฮะชาวบ้านรอบบริเวณนั้น
จะต้องอบพยพกันอีกครั้งแล้ว
ติดตามการรายงานสดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับ
รายงานสดมาจากชุมชนวัดกิ่งแก้วครับ

ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกใกล้กับโรงงาน

ชาวบ้านที่ เตรียม เสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้อบพยพออกไป
ชาวบ้านก็ของเพื่อที่จะเข้ามา

พวกพี่ก็บอกกับเรานะคะว่าตกใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ
เนื่องจากว่ามีกลุ่มควันขนาดใหญ่ลอยมานะคะ
ทำให้พวกเขาเนี่ยจะต้องกลับเข้าไปในบ้านแล้วก็รีบปิดประตูค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสอบถามนะคะพี่คะ

กลุ่มใหญ่ก้อนใหญ่เลยไหมคะพี่

ทั้งแสบตาทั้ง การระบบหายใจ

อันนี้คือ ออกเมื่อวานออกไป

ก็กลับเข้ามาเมื่อเมื่อตอนเย็นนี้เลยใช่ไหมคะ

มึงกลับมายังไม่ทันเต็มตัวทำอะไรเลย

อันนี้คือยังไม่รู้เลยนะคะว่าจะเอายังไงนะคะ
เพราะว่าต้องรอดูก่อนนะคะว่า
สถานการณ์การควบคุมเพลิง

จะมีการควบคุมเพลิงได้
จนทำให้ชาวบ้านเกิดความมั่นใจหรือเปล่า
เพราะว่าจากการที่สอบถามกับหลายคนนะคะ
บอกว่าก็มีการกลับเข้ามาในบ้านพักนะคะ

บางคนก็บอกว่าไปอยู่ที่ศูนย์อพยพก็ไม่อุ่นใจค่ะ

แต่ว่าเมื่อมีเหตุมีไฟประทุขึ้นอีกครั้ง
ก็ยังต้องคิดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะออก
กลับไปอยู่ศูนย์อพยพเหมือนเดิมหรือเปล่าค่ะ

ก็ยังเกาะติดบรรยากาศอยู่ตรงที่เกิดเหตุตรงนี้นะคะ
โดยเฉพาะที่ชุมชนวัดกิ่งแก้วนะคะ
ซึ่งเป็นชุมชนที่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากค่ะ

รายงานสดจากชุมชนวัดกิ่งแก้วค่ะ

ขอบคุณมากฮะคุณสิริวัลรายงานเข้ามา
ที่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาให้เราเหมือนกัน

เธออยู่ลาดกระบังสิบกิโลเมตร

มันไปตามที่คุณวรพรบอกเส้นทางลมจริง

ก็ปิดประตูปิดหน้าต่างเอาผ้าชุบน้ำอุดรูรั่วเอาไว้นะคะ

ขณะเดียวกันต้องระวังฝนที่ลงมาด้วยนะคะ